คุณผู้ชมบังแจ๊กมาอีกแล้วนะ บังแจ๊กมาอีกแล้ว
เป็นการสนทนากับคุณโอเดชอดีตนางแบบสาวน่ะ
เธอบอกตอนนี้เธอกำลังจะโดนฟ้องนะในข้อหามินประมาท
ใครฟ้องเรามาฟัง วันนี้ราชาไฮเดอร์หรือบังแจ็คนะ
คนที่เคยออกมาเปิดเผยข้อความสนทนาของคุณกระติก
ผู้จัดการของคุณแตงโมคุยกับบุคคลที่สามเกี่ยวกับการรับงาน
แล้วก็ล่าสุดวันนี้นะได้ส่งหลักฐานเป็นวีดีโอ
ขณะที่บังแจ๊กคุยโทรศัพท์กับคุณโอเดช

โดยเนื้อหาที่พูดคุยกันนั้นนะครับเกี่ยวกับแม่ของคุณแตงโม
ที่จะฟ้องเรียกค่าเสียหายในข้อหาหมินประมาท สามสิบ ล้านบาทครับ
พี่แล้วว่าเขาเป็นแฟนเก่าพี่ว่าเขาเป็นแฟนเก่าพี่ไง เออ เพราะฉะนั้น when whenever I told you เนี่ยพี่ทุกอย่างที่พี่พูดไปเนี่ย พี่รู้ดี ถ้าพี่ไม่รู้ดีพี่จะไม่พูดไง อะทำไมพี่ไม่ออกมาพูดบ้างอะในใน แค่นี้จะ
ฟ้องพี่เลยสามสิบล้านเนี่ย พี่ยังพร้อมจะไปตบกับแม่เลยเนี่ย เกลียด แม่ของไอ้แตงโมอะ
แม่ปอ อ๋อ อ๋อแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออันนี้ถามถาม
คุณแม่ของแตงโมเขาจะมาฟ้องพี่
เขาจะไปฟ้องพี่เรื่องอะไร
เขาบอกว่าพี่หมิ่นประมาทเขา
เอา ก็ถึงบอกไงว่าเนี่ยมันมันเสียหมดแล้วเนี่ย โอ้สงสารน้อง
อันนี้คือที่เขาบอกเนี่ยเรื่องผู้ใหญ่เนี่ย
พี่ทราบไหมว่าใครอะ เรื่องผู้ รู้ ข้าเขาเป็นแฟนเก่าพี่
นี่แหละฮะที่บังแจ๊กเอาออกมาล่าสุดครับบังแจ๊กฮะ
รอติดตามตอนต่อไป

แล้วใครจะเป็นรายต่อไปที่จะมีการออกหมายจับ
นั่นแหละสิ อะรอติดตามไปเรื่อยๆนะคะ